และจะต้องเอ่อมีพระราชประสงค์จะต้องไปที่นี้
จากถนนลงไปไม่มีถนนแล้ว
จนกระทั่งก็ไปถึงทาง
พระองค์ได้ชี้แนะว่าที่มาเนี่ยผิดทางแล้วให้ไปทางนี้
คือถ้าพูดกันง่ายๆคือพระองค์ทรงนำพวกเราแล้ว